หนูน้อยคนหนึ่งต้องห่างจากคุณพ่อคุณแม่ประมาณสักสองเดือนเต็ม
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่อีกพื้นที่หนึ่งเป็นพื้นที่สีแดง

รอบนี้เป็นวินาทีที่หนูน้อยคนนี้ เจอคุณพ่อเจอคุณแม่ครั้งแรกในรอบ หกสิบ

ชี้ท้องแม่เอ้ยสองเดือนที่แล้วแม่ไม่อ้วนขนาดนี้
คือแม่ตั้งท้องอยู่ ห่างไปสองเดือนฮะแม่ท้องโตขึ้น ค่ะ
เด็กก็ตกใจแล้วนี่เจอพ่อกอดคุณพ่อแบบลูกลิงเลย
น่ารักจริงนะฮะคลิปนี้เนี่ยคนดูเกือบสองล้านแล้วนะฮะ
เกือบสองล้านครั้งแล้วคนถ่ายคลิปคือใคร
เป็นน้าสาวก็คือเป็นน้องของแม่นะฮะ
คลิปแล้วน้องคนนี้เจ้าหนุ่มน้อยคนนี้ชื่อว่าน้องเฟนเดอร์
เฟนเดอร์เนี่ยอยู่กับคุณย่าที่จังหวัดตราดนะครับครับ
อยู่กับคุณย่ามานะสองเดือนเต็มๆ ทำไมอะ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ทำงานอยู่ที่จังหวัดระยอง
และรอบก่อนนู้นระยองมันสีอะไรนะ
มันสีแดงมันรุนแรงกับสถานการณ์โควิด
ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็กลับมาหาลูกที่จังหวัดตราดไม่ได้ฮะ
ถ้าเกิดว่าน้องเฟนเดอร์ห่างคุณพ่อคุณแม่
พอเจอแม่ครั้งแรกเห็นมือเขาจิ้มท้องแม่ ไหม อ่า อ่าอ่า

เขาถามอย่างนี้คือแม่ก็เลยต้องอธิบายว่านี่ไงน้อง
น้องอยู่ในท้องเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนจะได้เจอหน้าน้องแล้วนะฮะ
เฟรนเดอร์บอกใช้คำว่าเหมือนคุณสุประโชค

เฟนเดอร์บอกโคตรตื่นเต้นเลยได้กอดพ่อได้กอดแม่อีกที
พูดผุดพูดพูดพูดผุดเนี่ยสุประโชค

น่ารักเหลือหลายน้องเฟนเดอร์เชิญจ้ะ ค่ะ โคตรตื่นเต้น

พ่อคุณแม่อีกทียินดีด้วยครับน้องเฟนเดอร์ครับ ใช่ไหม เห็นไหม แล้วเจอแล้ววิ่งเข้ามากอดเอ้ยแม่ทำไมท้อง อันนี้กินเยอะเองไม่เกี่ยวอ๋อเลย ฮะ เห็นข่าวนี้คิดถึงลูกชายเลยอะนี่ก็ ไม่ได้เจอเป็นเดือนแล้วเหมือนกัน ค่ะนะไม่ ไม่ไม่ไม่ อ่า ไม่อันนี้ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำ เออ คุณผู้ชมเปลี่ยนเรื่องค่ะ